คสชปลดล็อกเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ธันวาคมเลิกประกาศ เก้า ฉบับที่เกี่ยวกับการห้ามทำกิจกรรมทางการเมือง
บิ๊กป้อมลั่นอย่าบิดเบือน

เมื่อวานนี้นะครับตัวแทน แปดสิบห้า พรรคการเมือง
ทยอยเข้าร่วมประชุมกับคอสช.

ก็มีผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสช.
นั่งตรงกลางเป๊ะนะครับ
แล้วข้างก็มีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ตามด้วยนายวิศนุเครืองามส่วนอีกข้างหนึ่ง
ฝั่งซ้ายก็จะมีทางด้านของประธานกรกต.
แล้วก็ไล่เลี่ยงกันไปนะครับ
โดยระหว่างการประชุมการชี้แจงเนี่ยนะฮะ

การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตย
สร้างบรรยากาศความสามัคคีปรองดอง
ส่วนพักที่ไม่เข้าร่วม
ก็ขอน้อมรับในเหตุผล
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีในห้องชี้แจงหน่อยฮะ
ส่วนทางภาคการเมือง

เข้าใจ หรือเข้าใจ

อยากถามไม่อยากจะรู้อะไรอีกทั้งสิ้นนะ
อาจจะคิดไปเองบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ท่านนะครับ ทั้งนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะไม่อยากให้ความร่วม
หรืออาจจะไม่ตั้งใจ ในการจะช่วยดู
และรักษาความเรียบร้อยนะแต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม ผมถือเป็นเหตุผลของท่าน นะเพราะครั้งนี้ผมไม่ได้บังคับท่านมาเป็นการเชิญนะอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นว่าแต่ละท่านแต่ละพรรคคิดอย่างไร
ก็เมื่อวานดูจากลักษณะสีหน้าท่าทางของท่านนายกรัฐมนตรีนะถือว่าอารมณ์ดีนะครับ
พอมีการประชุมกันเรียบร้อย สอง ชั่วโมง
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดินออกมาจากห้องประชุม
ผู้สื่อข่าวตะโกนเรียกท่านนายกขาท่านนายกขาเป็นยังไงบ้างคะ
การประชุมเรียบร้อยดีไหมคะ นายกรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมเรียบร้อยดี ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีเข้าใจกันดี
แล้วนายกรัฐมนตรีชูนิ้วโป้ง นักข่าวก็ทางนี้ด้วยค่ะนายก นายกก็หันนิ้วโป้ง มาให้ ดู เออ เอวป้องมา
ออกมาจากห้องประชุมก็ถือว่าอารมณ์ดีเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านคะตอบอีกนิดนึงได้ไหมคะตอบอีกนิดนึงค่ะ
การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง ตามเดิมหรือไม่
ท่านบอกไปถามกรกตเดี๋ยวกรกตเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ด้านของนายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกต
เปิดเผยประเด็นที่สำคัญว่าที่ประชุมเห็นตรงกันคือ
กำหนดวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
แม้บางส่วนจะมีข้อเสนอให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปก็ตาม
โดยเลขาธิการกรกตระบุว่ากรกตนั้นได้ส่งร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
สอสอให้กับคอรมอซึ่งพิจารณาและเห็นชอบแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับ
ด้านของนายพุทธิพงศ์ปุณกันปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็กล่าวถึงการหาบรือในที่ประชุม
โดยมีนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีเป็นผู้ชี้แจง
ซึ่งชี้แจงแบบโอ้โหละเอียดยิบเลยนะคุณ
วันไหนเดือนไหนทำอะไรกันบ้าง
แต่ที่สำคัญคือวันเลือกตั้งยังยืนยันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกรอบกว้างๆว่าจะได้รัฐบาลใหม่
ก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
และหลังจากนั้นก็ต่อด้วยกรกตชี้แจง
ขั้นตอนที่พรรคการเมืองต้องทำกิจกรรมการเลือกตั้ง
โดยนายพุทธิพงศ์ยืนยันว่าหลังกฎหมายเลือกตั้งสสมีผล
บังคับใช้ สิบเอ็ด ธันวาคม คสช.จะประชุม
เพื่อปลดล็อกคำสั่งคอสชเก้าฉบับ
ที่เกี่ยวข้องกับการห้ามทำกิจกรรมทางการเมือง เมื่อปลดล็อกได้เรียบร้อยแล้วก็จะทำให้พรรคการเมืองสามารถทำกิจกรรมทางการเมืองได้นะครับ ส่วนตัวแทนพรรคการเมืองแสดงความ
ใจผลการหาบรือในครั้งนี้ อย่างนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
คนนี้ก็ถูกจับตามองว่าแหมแน่นอนก็ต้องพอใจสิ การมาร่วมหารือกันนะฮะ
ก็บอกพอใจผลการหาบรือรวมทั้งประเด็นการเตรียมยกเลิกคำสั่งคสช.
ขณะที่นายสรอัตกลิ่นปฐุมประธานที่ปรึกษาพรรคภูมิใจไทย
รู้สึกมั่นใจหลังการชี้แจงของนายกว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แน่นอน
เนื่องจากนายกอยากให้เป็นการประกาศหลังปีใหม่
เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ฉลองปีใหม่กันก่อน

จะต้องเริ่มนับเรื่องของค่าใช้จ่ายทันทีนะครับ ชี้แจงก็ยังยืนยันว่าการเลือกตั้งจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ครับ มันมีเงื่อนเวลาของการที่เรามีพระราชพิธีสำคัญที่รออยู่นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การเลื่อนเนี่ยมันคงจะเลื่อนได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ ถ้าจะมีการเลื่อน
ส่วนพักที่ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าไปร่วมหา

ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ละหนึ่ง
นายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าพักย้ำถึงเหตุผลที่ไม่เข้าร่วม

ที่พูดค่อนข้างชัดว่าเป็นเพียงการชี้แจง
ไม่มีการให้ตั้งคำถามหรือแสดงความคิดเห็น
จึงไม่ถือว่ามีประโยชน์เท่าไหร่นักนะครับ

เพราะพวกเราก็พร้อมจะทำตามกติกาอยู่แล้วนะครับ

กลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็ได้เดินสายให้กำลังใจพรรคการเมือง
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจคอสช.
ทั้งพักเพื่อไทยพักอนาคตใหม่
พักประชาชาติ พักไทยรักษาชาติ
เขาก็บอกว่าเหมือนกลุ่มต้องการเลือกตั้งกลุ่มอยากเลือกตั้ง
จี้ให้รีบปล่อยผีนะครับ
เมื่อวานก็เดินทางไปที่เขามีการหาบริกันด้วยนะ